ผู้ชายอายุสามสิบสองขับรถเก๋งชนแล้วหนีตำรวจสกัดจับ
ก็ยังจะฝ่าวงล้อมหนีออกไปอีกคุณผู้ชมครับ
ชนตำรวจล้มกลิ้งกลางสี่แยกไฟแดงเลย เมาครับ เมาเท่าไหร่ไปดูครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพจเฮียขับรถเอามาลงเอาไว้
รถเก๋งฝ่าวงล้อมตำรวจชนตำรวจล้มกลิ้งเลยคุณผู้ชมนะครับ
นี่คือสี่แยกไฟแดงเสม็ดจังหวัดชนบุรีครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปถามพันตำรวจเอก
ชัยชนะเกษมวงท่านผู้กำกับการสภ.เสม็ดท่านบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับช่วงเย็น ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ชนท้ายแล้วหนีบนถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าเข้าเมืองชนบุรีครับ
ผู้เสียหายขับรถตามรถเก๋งไประยะทางกว่าสามกิโลเมตรพอไปถึงแยกไฟแดงพลับพลา
ผู้เสียหายตัดสินใจขับปาดหน้ารถเก๋งนะครับของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจพอเจ้าหน้าที่มาถึงเข้าไปขอดู
ใบอนุญาตขับขี่ครับดาบตำรวจยศกรพักดีพันดอนนะครับ
ท่านเป็นตำรวจจราจรของสภ.เสม็ดเดินมาที่ฝั่งประตูฝั่งซ้ายนะครับ
คนขับก็เร่งเครื่องจะฝ่าวงล้อมออกไปจนเจ้าหน้าที่เนี่ยล้มลงกับพื้นได้รับบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายไม่รอดครับไปถูกจับได้ จากการตรวจสอบในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่คือเปิดกระจกปั๊บนี่กลิ่นแอลกอฮอลตีจมูกตำรวจเลยฮะ
คุณผู้ชมครับเป่าได้เป่าเป่าได้เท่าไหร่ นะครับ
ที่ผมให้คุณผู้ชมรอฟังเมื่อกี้เนี่ยสองร้อยหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณผู้ชมครับกฎหมายกำหนดให้ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่สองร้อยหกครับเบื้องต้นญาติของผู้ก่อเหตุนะครับ
มาประกันตัวนะครับแต่พนักงานสอบสวนค้านการประกันตัว
เพราะมีเจตนาหลบหนีตั้งแต่ต้นแล้วครับ ค่ะ